คือธรรมดาปกติอ่านข่าวถ้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ย
ผู้ชายจะแย่งหญิงกัน จะแย่งหญิงกัน แต่คราวนี้ อ่าใช่
สาวหึงหนุ่มบาร์โฮสบุกห้องเพื่อน ทุบดั้งหัก
คือผู้หญิงสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับแล้วก็ไปเที่ยวบาร์โฮส
ก็ไปรู้จักกับผู้ชายคนนึงนะครับปรากฏว่าคนหนึ่งชอบผู้ชายบาร์โฮส
อีกคนนึงไม่ได้ชอบหรอกแต่เพื่อนเข้าใจผิด เธอมีสัมพันธ์ใช่ไหม อ๋อ
เธอไปมีสัมพันธ์กับหนุ่มบาร์โฮสที่ท่านชอบใช่ไหมมากับพวกครับ เข้าไปในห้องครับ
ขวดน้ำหอมขวดน้ำหอมส่วนใหญ่มันจะทำหนาใช่ไหม
ขวดแก้วหนา ทุบ ทุบ ทุบทุบ ไปที่หน้าครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ย นี่
นี่แหละ นี่แหละ แต่คนนี้คนถูกทุบ อะตีสี่ตีสี่หนึ่งมิถุนายนครับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย อันนี้ โรสเหรออันนี้คนถูกทุบ

เมื่อกี้ที่น้ำแข็งเห็นก็คือโรสชุดขาวน้ำแข็ง พลอยกางเกงเขียวแล้วก็ผู้ชายที่ใส่เสื้อกล้ามนี่รอยสักรอยสัก ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น ใช่ อันนี้หนุ่มโฮส
เปิดประตูเข้าไปอย่างง่ายใดใช้เวลาหกนาทีทุบทุบทุบทุบ

นางสาวดรีมครับอายุยี่สิบหกปีเล่าบอกว่าโอ้โหพี่นักข่าวคืนนั้นหนูเมามาก
แล้วลืมล็อกห้องเห็นไหมล่ะเขาเปิดเข้าไปได้เลย

นี่แล้วคือที่เข้าไปเนี่ยจริงโรสกับดรีมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะ
ทำงานที่เดียวกันแล้วทำไมถึงขึ้นคอนโดมาได้

เฮ้ยพี่เบิร์ตความจริงอยู่คนละตึกมันก็ขึ้นไม่ได้ไม่ใช่
แหม น้ำแข็งก็มาบอกพี่รอพอพี่รอพอหนูจะไปหาเพื่อน

ขึ้นมาปั๊บก็มาทำร้ายเข้าไปปั๊บจิกหัวกระชากทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เอาไอ้ขวดขวดน้ำหอมหนาน่ะทุบทุบนะครับ
เหตุที่โรสกับพวกเนี่ยขึ้นมาที่ห้องนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกขึ้นมาง่ายดายเพราะพี่รอปภเขาเปิดให้
รีมเล่าเลย โรสกับฉันเนี่ยนะเป็นเพื่อนที่ทำงานกัน
รู้จักกันได้ห้าหกเดือนแล้วโรสเนี่ยชอบเที่ยวบาร์โฮส
แล้วก็เคยพาผู้ชายมาแนะนำเธอนะครับ
หนึ่งในนั้นคือไอซ์ไอซ์ที่ผู้ชายนะที่อยู่ ที่ทำงานบาร์โฮสนะ ค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่รู้คุณผู้ชมไอซ์ทักมาคุยกับเธอ
มาคุย กับดีม ดีมไปเที่ยวกันน่ะแต่ดีมปฏิเสธ เอ้า เอ้า
อุ้ยพี่เบิร์ตถ้าเกิดดูจากผังนี่คือแปลว่าอะไร
แปลว่าคือโรสชอบไอซ์ ไอซ์ทักมาคุยกับดรีม ใช่ อ่า
แต่ดรีมนะครับ เนี่ยแต่ว่าหนุ่มบาร์โฮสทักไปที่ดรีม
ทักไปที่ดรีมชวนเที่ยวแต่เธอปฏิเสธ
เธอบอกเธอไม่ได้ชอบไอซ์นะแต่ปรากฏว่าโรสหึงครับ
หึงครับคิดว่าดีมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เธอมีอะไรกับไอซ์ใช่ไหมเธอมีอะไรกับไอซ์ใช่ไหม
ฉันไม่มีฉันไม่ชอบเชื่อฉันสิ
มารู้ตัวอีกทีคือตอนโดนขวดน้ำหอมทุบหน้าแล้ว
ค่ะพอตื่นขึ้นมาหนูก็พยายามจะสู้เขา
แต่ว่าสู้ไม่ได้ค่ะแล้วเพื่อนเขาก็เลยมาล็อกหนู
สู้ไม่ไหวก็เลยวิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้วเขาก็พังห้องหมดเลยค่ะ
ก็ขู่แบบว่าถ้าไปเจอที่ทำงานจะให้เพื่อนตบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบให้ระวังตัวไว้ให้ดีจะเอาให้หนักกว่านี้ประมาณนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุแล้วคุณผู้ชมฮะหลังหลังก่อเหตุแล้ว
โรสก็ทักไปบอกไอซ์บอก
เฮ้ยไปดูดีมนี้ มันถูกฉันตบในห้องอะ
เธอระวังให้ดีนะฉันอุตส่าห์ชอบเธอเธอระวังให้ดี ไอซ์สวนเลย ไอซ์สวนมาในในในในข้อความเลย ไม่ได้เป็นอะไรกันแฟนก็ไม่ใช่อย่าเยอะอย่า เยอะ นี่ครับนี่ครับ อ่าอ่าไอซ์ว่าไง ไม่ได้เป็น อะไรกันอุ้ย อย่าเยอะ โอ้ย โอ้โฮ
แล้วยังไอซ์ก็ยังแคปแคปส่งมาให้ดีมคนที่ถูกทำร้ายดูด้วยนะ

อย่าเยอะคืออย่ามา วาย เออ คืออย่ามา เออพอเถอะ
ของอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเออ
นี่แหละครับโรสก็ส่งข้อความไปบอกแฟนเก่าดีมด้วยคือ
คือบอกหมดเลย ขู่ฝากขู่ระวังตัวให้ดีนะ
พี่ชายฉันเป็นตำรวจเดี๋ยวสักวันฉันจะกลับมาอีก
นั่น โอ้โหดีมเอาข้อความนี้ไปแจ้งตำรวจสิครับ โอ้ย
กลัวสอนอห้วยขวางแล้วก็ใบตรวจร่างกายเอาไปเป็นหลักฐาน
ก็ต้องพึ่งพี่กันจอมพลัง
เพราะว่าถ้าถึงมือพี่กันแล้วมันจะมีความคืบหน้าใช่ไหม

ท่านบอกว่าตอนนี้นะออกหมายเรียก
ออกหมายเรียกทั้งสามคนอะไปรอบนึงละสามคนในที่นี้หมาย
ถึงโรสพลอยแล้วก็แฟนพลอยนะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ระหว่าง
หมายเรียกครั้งที่สองถ้าทั้งสามคนยังไม่มาเดี๋ยวจะเป็นหมาย
จับเลยจะโดนสามข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุ
ให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเรื่องของบุกรุกยามวิการแล้วก็
ทำให้เสียทรัพย์ตำรวจบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ อันนี้มันเป็น
ไปตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วเอาจริงนะฝั่งดรีมผู้เสียหาย
เขาก็บอกด้วยบอกว่าเฮ้ยแต่เอาจริงนะเรื่องรอปภดรีม
เขาก็ติดใจนะพี่รอปภอยู่ดีเอาบัตรแตะแบบสแกนแล้วก็
เปิดให้แบบโรสพลอยและแฟนพลอยเข้ามาเลยทั้งทั้งที่อยู่
คนละตึกต่อให้จะอยู่คอนโดเดียวกันก็ตามจริงมันเป็น
เรื่องของความปลอดภัยไง อืม อันนั้นมันเป็นหลักการไง แต่ผม
ถามจริงเถอะในวิถีชีวิตจริงก็เคยเห็นเดินกัน
ไม่เปิดจะมีปัญหาอีกนะ เออถ้าไม่เปิดก็มีปัญหา อีกเออ ไม่เคยเห็นฉันเลยไงฉันก็มากับเพื่อน เนี่ย ไม่เปิดให้ฉันมันก็ จะมี ทำไมอะฉันก็อยู่คอนโดเนี้ยอยู่ตึกนู้นไงไม่เคยเห็นเห รออย่างเงี้ย เออ เออใช่เออ
เนี่ยทำไมทำไมไม่เปิดมันก็จะเป็นอย่างนั้นไป
อีกนี่วิถีชีวิตจริงแต่เรื่องของความปลอดภัยก็อย่างที่น้ำแข็งว่า